สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองดวงตกดวงไม่ดี
ชีวิตมีปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคมากมาย
ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะคะ
เพราะว่าในวันนี้ค่ะหมอไก่มีเคล็ดลับการทำบุญค่ะ
ที่จะช่วยเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีได้นะคะ
หรือว่าถ้าใครที่ดวงชะตาดีอยู่แล้วไม่ได้เจออุปสรรคปัญหา
แต่ถ้าทำตามสามขั้นตอนที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
รับรองว่าดวงชะตาดีทั่วหน้าอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการทำบุญตักบาตรเพื่อแก้เคล็ดและเสริมดวงชะตาค่ะ
ในเรื่องของการทำบุญตักบาทนะคะก็ถือว่าเป็นการทำบุญแบบพื้นฐานค่ะ
ที่ควรจะทำกันประจำอยู่แล้วนะคะ
เคล็ดลับการตักบาตรให้ได้อานิสงส์สูงสุดเนี่ยจะมีอยู่สามข้อด้วยกันค่ะ
ข้อแรกนะคะก็คือตอนที่คุณไปตักบาทควรที่จะแต่งกายด้วยชุดสะอาดสุภาพนะคะ
ถ้าใส่ชุดขาวก็ดีค่ะหรือว่าถ้าจะใส่ชุดสีอื่นก็ได้เช่นกัน
แต่ขอให้สุภาพเรียบร้อยแล้วก็สะอาดนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือตอนที่คุณไปตักบาท
คุณควรที่จะตักบาทด้วยอาหารที่เป็นตักแรก
อาหารตักแรกเนี่ยหมายความว่าอาหารชุดนั้นยังไม่เคยมีใครทานมาก่อนนะคะ
แบบนี้จะเรียกว่าอาหารตักแรกค่ะ
เคล็ดลับหนึ่งในการตักบาทนะคะนั่นก็คือการตักบาทในวันเกิดค่ะ
สมมติว่าคุณผู้ชมเกิดในวันอาทิตย์ก็ให้ตักบาตรในวันอาทิตย์
เกิดวันจันทร์ก็ให้ตักบาทในวันจันทร์นะคะ
ติดต่อกันสักสามครั้งรับรองว่าดวงชะตาดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ขั้นตอนที่สองก็คือการทำบุญเปลี่ยนชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีมากค่ะ
ลับที่หมอไก่กำลังจะแนะนำคุณผู้ชมนี้นะคะ
เป็นการเสริมดวงชะตาส่วนบุคคลค่ะ
โดยคุณผู้ชมจะต้องทำบุญตามวันเกิดของคุณดังนี้ค่ะ
คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างการถวายปัจจัยค่าไฟการถวายหลอดไฟให้วัดค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะขอแนะนำว่าให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำการถวายน้ำปานะการถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัดนะคะ
ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ เช่นการช่วยเหลือสัตว์จรจัดการไถ่ชีวิตสัตว์หรือว่าการงดทานเนื้อสัตว์บางมื้อนะคะ
ส่วนคนที่เกิดในวันพุธกลางวันค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะเช่นการถวายสังฆทานอาหารนะคะหรือว่าการบริจาคทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กด้อยโอกาสค่ะ
คนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนพิการที่ยากไร้ค่ะ
ส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาค่ะ
ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายผ้าไตรจีวรนะคะหรือว่าผ้าห่มองค์พระประธานหรือจะเป็นผ้าห่มองค์พระประจำวันเกิดก็จะดีมากเช่นเดียวกันค่ะ
และคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสในการไปทำบุญตามวัดเก่าๆหรือการช่วยคนชราที่ยากไร้จะเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณโดยตรงนั่นเองค่ะ
และขั้นตอนที่สามนะคะนั่นก็คือการสวดมนต์เพื่อเสริมดวงชะตาค่ะการสวดมนต์นะคะถือว่าเป็นการเสริมดวงชะตาที่ง่ายแต่ได้ผลจริงค่ะ
ซึ่งหมอไก่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะหมั่นสวดมนต์บ่อยๆค่ะทุกวันได้ก็ยิ่งดีแต่ว่าถ้าไม่สะดวกก็ให้สวดมนต์เฉพาะในวันเกิดของตัวคุณเองนะคะ
ถ้าอยากจะให้ดวงชะตาดีขึ้นนะคะขอแนะนำว่าให้สวดคาถาอิติปิโสแปดทิศค่ะ
ใครเกิดวันไหนก็ให้สวดตามนี้เลยนะคะและต้องสวดตามจำนวนจบที่ขึ้นหน้าจอนี้ด้วยค่ะ
หากคุณนะคะสวดคาถานี้ด้วยความตั้งใจรับรองว่าดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมทำตามทุกขั้นตอนอย่างตั้งใจรับรองว่าดวงชะตาของคุณจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากๆอย่างแน่นอนเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ